ทุกผู้ชมครับแล้ววันนี้ก็แหมมันเป็นเหตุบังเอิญหรือยังไรนะฮะ
สารรัฐธรรมนูลรับคำร้องที่สสพักฝ่ายค้านเนี่ยยื่นเรื่อง
เกี่ยวกับคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ค่ะ แล้วก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันให้รับคำร้องไว้วินิจฉัย
และให้นายศักดิ์สยามชิดชอบชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวันนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีเรื่องการถือครองหุ้นของห้างหุ้นส่วนนะฮะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างต่างนะครับโดยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรี
ตั้งแต่วันนี้นะฮะสามมีนาคมจนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัยนะครับ
เป็นกรณีที่สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
นำเรื่องนี้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจนายศักดิ์สยามนะครับหลังจากพบความผิดปกติในหลายจุด
นายปกรณ์วุฒิวันนั้นได้อภิปรายโดยบอกว่ามีการโอนหุ้น จากห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่ง
ที่เคยเป็นของนายศักดิ์สยามออกไปก่อนจะรับตำแหน่งรัฐมนตรี
แล้วก็โอนไปให้คนใกล้ชิด แล้วก็ให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้
ใช้ที่อยู่บ้านของตระกูลของรัฐมนตรีต่อเนื่องยาวนานเป็นปี
ทั้งๆที่นายศักดิ์สยามไม่มีสถานะผู้ถือหุ้นหรือว่าเป็นกรรมการในห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้ว
แล้วก็อ้างว่านายศักดิ์สยามไปยื่นบัญชีทรัพย์สินน้อยผิดปกติหากมีการขายหุ้นจริงเนี่ย
ต้องมีตัวเลขมากกว่านี้ นายปกรณ์วุฒินะครับยังบอกว่าราคาที่อ้างว่าซื้อขาย
ก็ไม่สมเหตุสมผลกับรายได้ของธุรกิจด้วยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวลองฟังนะฮะที่อภิปรายกันไว้
เมื่อสิบเก้ากรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ
ของบริษัทศิลาชัย มีคนคนหนึ่งเข้ามาเป็นลูกจ้างของบริษัทนี้ในเวลาไล่เลี่ยกัน รับเงินเดือนเดือนละ เก้าพัน บาท และก็เป็นลูกจ้างของบริษัทแห่งนี้มาเรื่อยๆจนหลังจากท่านรัฐมนตรีไม่ได้เป็นกรรมการแล้วก็ยังคงรับเงินเดือนจากบริษัทนี้อยู่ และคนคนนั้นก็คือนายเอที่มารับโอนหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญจากท่านรัฐมนตรีไปนั่นเองครับ เรื่องนี้นะครับ
มีการซื้อขายกันจริงครับ กับ คุณสุภวัฒน์นะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนของผม ตั้งแต่วันที่สิบหก
มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็ได้มีการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีหลักฐานยืนยันจาก
ธนาคารธนชาติสาขาบุรีรัมย์นะครับ ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าผมเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญอีกเลย
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ถือหุ้นนะครับ
หรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญไปจะไปดำเนินธุรกิจหรือดำเนินธุรกรรมอะไรเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของเขา คือพออภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จ
ฝ่ายค้านเขาก็ลงชื่อร่วมกันนะฮะสสนะครับ
ยื่นให้สารรัฐมนูลช่วยตรวจสอบวินิจฉัย วันนี้ศาลก็มีมติ
รับคำร้องเอาไว้วินิจฉัยแล้วก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนนะครับ
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยคุณศักดิ์สยามวันนี้เนี่ยเดิมมีภารกิจต้องไปตรวจราชการที่ปราจีนบุรีนะฮะ
ก็เลยยกเลิกภารกิจทันทีนะครับค่ะนี่ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไป
คุณศักดิ์สยามบอกมั่นใจว่ามีหลักฐานสามารถชี้แจงสารรัฐธรรมนูลได้
ส่วนงานทุกอย่างไม่สะดุดเพราะมีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอยู่
คุณอธิรัฐรัตนเศษนะครับจะปฏิบัติหน้าที่แทน
เพราะฉะนั้นโครงการต่างของกระทรวงคมนาคม
ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมเสนอคอรมอเนี่ย
หรือว่างานอื่นด้วย จะสามารถดำเนินการตามขั้นตอนได้อย่างแน่นอน
ส่วนตัวเองก็จะชี้แจงกับสารรัฐธรรมนูลทั้งหมดได้อย่างแน่นอน
วันนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับประธานคณะก้าวหน้านะฮะ
ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักก้าวไกล
วันนี้ไปที่ขอนแก่นนะครับ ไปกับหัวหน้าพักคุณพิธา
นี่นะฮะ คุณธนทรบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีผลอะไรมากนัก
เกี่ยวกับทางปฏิบัติเพราะว่าอีกสองสัปดาห์ เดี๋ยวก็หมดวาระกันแล้ว
หรือเดี๋ยวจะยุบสภากันแล้วแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ให้สังคมเห็นว่า
มีคนที่กล้าปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนพร้อมกับเรียกร้องให้คอรมอ
ระงับโครงการต่างๆก่อนนะฮะคุณประกรณ์วุฒิที่เคยอภิปรายเอาไว้ นะสสก้าวไกลนะฮะ ค่ะ
เรียกร้องให้คอรมอเนี่ยระงับทุกโครงการที่คุณศักดิ์สยามเนี่ย
ส่งเรื่องเข้ามาให้ระงับเอาไว้ก่อนเพราะถือว่าอยู่ในช่วงรอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
วันนี้สารรัฐธรรมนูลยังมีคำวินิจฉัยนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแบ่งเขตเลือกตั้ง
ที่กรกตถามไป ว่าการนับจำนวนรัศดรเนี่ยต้องนับรวมคนต่างด้าวด้วยหรือไม่อย่างไร
สารรัฐมนุนมีมตินะครับเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอทั่วประเทศนะฮะ
มีมติเอกฉันไม่ให้นับรวมคนต่างด้าวรวมเป็นราศดรนะครับ
ของเดิมกรกตแบ่งเอาไว้เนี่ยรวมคนต่างด้าวด้วยก็เลยต้องแบ่งใหม่
แต่กรกตเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้ว ทั้งสองรูปแบบ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ได้ทันทีนะครับ
ไม่นับรวมคนต่างด้าวเป็นรัศดรด้วยนะครับ
ทำให้มีผลกับแปดจังหวัดนะฮะที่สสเนี่ยจะลดลง
โดยที่เคยประกาศเอาไว้สี่จังหวัดเนี่ยนะฮะ
จังหวัดที่มีสอสอลดลงจากที่ประกาศเอาไว้นะฮะสี่จังหวัดนะครับ
แก่เชียงรายเชียงใหม่ตากสมุทรสาคร
ก็เป็นจังหวัดที่มี แรงงานต่างด้าวเยอะ
เขาก็ตัดจำนวนแรงงานต่างด้าวไปจากรัศดรสสก็จะลดลง
แต่จะมีสอสอที่ต้องไปเพิ่มขึ้นจำนวนสอสอไม่หาย
แต่จะไปเพิ่มขึ้นที่อุดรธานีลบบุรีนครศรีธรรมราชและปัตตานีจังหวัดละหนึ่งคนนะครับ ค่ะ